มีคุณปู่คุณย่าคู่หนึ่งท่านก็รักกันมายาวนาน

แต่คุณปู่ด้วยความที่ก็รักนะฮะ
แล้วก็ยังมีการเรียกหาคุณย่าท่านนี้ตลอดเวลา
ลูกหลานก็เกรงว่าท่านจะตอมใจ
ก็เลยไปจ้างคนปั้นหุ่นขี้พึ่งคุณย่าเอาไว้ให้คุณปู่ได้คุยกันครับ
แล้วปั้นเสมือนเลยนะครับ
คุณปู่ตีขมูลอายุแปดสิบห้าปีครับ
นั่งคุยกับหุ่นขี้พึ่งของคุณย่ากรมคำมูล
จับมือจับขานั่งคุยกันสายตามอง
เปลี่ยนไปด้วยความรักและความคิดถึงนะฮะ
หลานของคุณปู่ชื่อว่าคุณอาร์ต
คุณธีรพันธ์คำมูลพร้อมข้อความบอกว่า
คุณปู่เริ่มมีอาการหลงลืม

ต้องปั้นหุ่นขี้พึ่งย่าไว้ให้ปู่ได้เห็น
ท่านจะได้สบายใจและมีความสุขนะครับ
คุณย่ากรมเสียชีวิตเมื่อวันที่สิบสามกุมภาพันธ์

ท่านก็จะถามย่าอยู่ไหนย่าไปไหน

ลูกหลานก็เพื่อให้คุณปู่ท่านสบายใจและมีความสุข
ก็เลยไปจ้างช่างปั้นหุ่นขี้พึ่งคุณย่ากรม

เพื่อให้คุณปู่นั้นได้ไปนั่งคุยกับย่า
สร้างเสร็จเมื่อกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่แหละ
ก็เอาไปตั้งไว้ในห้องนอนของคุณย่ากลม
ลูกหลานก็จะคอยเปลี่ยนชุดให้เป็นชุดนั้นชุดนี้

ขณะที่คุณปู่ตีเองเมื่อมีคุณย่ากรมมานั่งอยู่ในห้อง
ก็จะแวะเวียนเข้ามาหามานั่งจับเข่าจับไม้จับมือวันหนึ่งมาสามรอบ
เช้ากลางวันเย็นนะฮะแล้วก็มานั่งเล่าเรื่องนี้เรื่องนั้นให้คุณย่าฟัง

มากกว่าซึ้งคือมาบอกหวยให้ข้าพเจ้าบ้าง
ถ้าถูกหวยจะทำบุญให้นะยายกลมนะ

สู้ฝ่าฟันอะไรกันมาแล้วก็มาตายจากกันไป

สุดท้ายยายกลมก็บอกหวยข้าพเจ้าบ้าง
คุณปูบอกว่าฉันก็รักของฉันเข้าใจใช่ไหม
แต่ฉันก็อยากถูกรางวัลบ้างอะไรบ้าง
รักนะคะเป็นความรักที่ลึกซึ้งมากเลยนะคะ